คุณผู้ชมทีนี้มีพยานอีกหนึ่งคนนะคะ

แล้วก็ให้ข้อมูลที่สำคัญกับตำรวจมาตลอด
เมื่อวานนี้ถูกเรียกตัวกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณบอลธนกฤษวงสุวรรณเมื่อวานนี้
กลับไปอีกครั้งหนึ่งที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน

เมื่อวานนี้คุณบอลนะคะไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ออกมาจากตำรวจสักประมาณเกือบบ่ายสอง
แล้วนี่ค่ะสื่อดักสัมภาษณ์เลย

คุณบอลบอกว่าวันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติม

โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของรังวายที่เจอ

โดยประเด็นลังวายที่ปรากฏเป็นข่าว

แต่เป็นรังวายของลูกค้าเจ้าอื่นนะ
คุณบอลบอกแบบนี้ไม่ใช่ของของกลุ่มคุณปอ
ซึ่งในวันนั้นมีลูกค้านำเรือลงมาสองลำ

ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
ผมไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่า
ใครเป็นคนเอารังนี้รังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นด้วยกันเนี่ยนะคะ
มาทิ้งไว้เพราะในอู่จอดเรือของผม

ไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้คุณบอลบอกว่าแต่ถ้าให้ผมตั้งข้อสังเกตนะ
จากยี่ห้อของลังวายความคิดส่วนตัว
เชื่อว่าไม่ใช่ของกลุ่มของปอ

เพราะวายราคาหลักร้อย
ปกติแล้วที่เห็นเป็นประจำนะเวลาปอมาเนี่ย
จะเอาวายมาสามขวดราคาแพงทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วจะมีราคาแพงกว่านี้นะคะ
แล้วรังวายเนี่ยก็เป็นคนละยี่ห้อกับที่ตำรวจไป

จะติดต่อลูกค้าที่ขึ้นเรือในวันเดียวกัน

อันนี้ผมไม่ทราบเดี๋ยวต้องรอตำรวจ

เพราะไม่ใช่ประเด็นสำคัญในสำนวนนะคะ
ฟังเสียงคุณปอหน่อยค่ะคุณบอลหน่อยค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปค้นบ้านจ๊อปเนี่ย

มีเหล้าด้วยมีแชมเปญด้วย

ไม่น่าจะใช่ของกลุ่มคุณปอ
เพราะน่าจะเป็นของลูกค้าชุดเดิม

เนื่องจากว่าเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ย
แม้ว่าจะเป็นของไฮโซปอลก็จริง
แต่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะ
จะมี สองถึงสาม ครั้งที่มีกลุ่มเพื่อน
หรือคนรู้จักเนี่ยจะมาเช่าเรือลำนี้

อาจจะเป็นของกลุ่มอื่นที่มาใช้บริการนะคะ
โอเคประเด็นเรือประเด็นวายประเด็นเหล้าตัด

เอาเรือจำลองกันนี่
เรื่องนี้คุณบอลบอกว่าคือผมยังเชื่อนะ
พอที่จะใช้เป็นหลักฐานหักล้านประเด็นข้อสงสัยของชาวเน็ตได้

ตำรวจต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งว่ามีการดัดแปลงอุปกรณ์ดังกล่าวหรือไม่ด้วยนะคะ
ซึ่งประเด็นนี้ตำรวจก็มีการสอบถามกับคุณบอลไปแล้ว
เห็นมีการชี้แจงด้วยนะครับว่าคนสงสัยว่าคุณกระติกเนี่ยมาขึ้นเรือบ่อยไหม

แต่ว่าคุณบอลใช่ไหมบอกว่า